อันนี้งัดตู้บริจาคหานมไปเลี้ยงลูก
ของดิฉันค่ะเป็นการขายยาเสพติดหาเงินมาเลี้ยงหลานนะคะ
เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปีถูกตำรวจ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของมหาสารคามไปจับได้ค่ะ
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ปปศภาคสี่ตำรวจสพเชียงยืนนะคะ
เอาหมายค้นหมายสารนะคะไปตรวจค้นที่บ้านในตำบลเสือเท่าที่อำเภอเชียงยืน
เพราะว่าได้ข่าวมาว่าเจ้าของบ้านหลังนี้
ขายยาเสพติดให้คนในพื้นที่แล้วก็คนต่างถิ่น
ก็ไปเจอหญิงวัยห้าสิบห้าปีคนนี้ค่ะอยู่กับหลานวัยสามขวบ
ตรวจค้นเบื้องต้นเจอยาบ้าหกเม็ดอยู่ในถุงผ้าพร้อมอุปกรณ์การเสพ
แล้วก็ไอซ์อีก ศูนย์จุดสามสอง กรัม
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่ได้ขายเสพเองเฉย
เพราะเสพมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
แต่ตำรวจก็ตรวจค้นไปเรื่อยค่ะ
ปรากฏค้นทั้งบ้านนะคะเจอยาบ้าแปดสิบเอ็ดเม็ดไอซ์อีกศูนย์จุดสามสองกรัมนะคะ
ก็ต้องนำตัวไปตรวจปัสสาวะยาบ้าเยอะขนาดนี้ก็คือ
ถ้าตามกฎหมายเป็นเข้าข่ายผู้ค้าแล้วอะค่ะ
สุดท้ายเลยต้องยอมรับสารภาพว่าตัวเองซื้อมาเสพจริงราคาเม็ดละห้าสิบบาท
แต่ลูกสาวซึ่งเป็นแม่ของหลานเนี่ยโดนจับคดียาเสพติดไปเมื่อปีที่แล้ว

ที่น่าเศร้าก็คือหลานสาววัยสามขวบไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังวิ่งไปกอดยายอยู่เลยทั้งที่คือยายต้องโดนจับเข้าคุกแล้วนะคะ
เรื่องต้นตอนนี้ก็คือฝากน้องเอาไว้ให้กับคนข้างบ้านคอยดูแล
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามเนี่ย
จะเตรียมหาแนวทางมาดูแลช่วยเหลือน้องคนนี้ต่อไป

แม่กับยายติดคุกเรื่องยาเสพติดทั้งคู่